ประธานในการประชุมนะครับผู้อำนวยการสบค ที่ประชุมสบคเนี่ยมีมติปรับลดวงเงินประกันนักท่องเที่ยวจาก ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเหลือ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจมาเที่ยวในไทยง่ายขึ้น เห็นชอบให้ยกเลิกการตรวจโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่ห้า ให้ตรวจแบบ เอ ที
แล้วก็เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปอยู่แล้วที่มาตรการป้องกันโควิดระยะนี้นะครับ
สำหรับการเดินทางเข้าไทยนะฮะจะเริ่มหนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้
เท่ากับว่าผู้ที่จะเดินทางเข้าไทยตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าจังหวัดที่จะได้รับ ประโยชน์ตรงนี้การบริหาร สถานการณ์การ
ก็จะเป็นจังหวัดทางด้านการท่องเที่ยวอย่างกรุงเทพมหานครชนบุรีและภูเก็ต
ที่มีนักท่องเที่ยวลงทะเบียนรอเข้ามาหลักแสนคน
ส่วนชาติที่ยื่นขอเข้าไทยมากที่สุดตอนนี้คือรัสเซียเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ
ส่วนเรื่องของเตียงนะเตียงผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
สบคบอกว่าข้อมูลจาก ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ มีจำนวนเตียงทั้งหมดณขณะนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อยแปด เตียง
มีคนครองเตียง แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เตียงคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าตอนนี้เตียงยังพอ
จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อที่ลงทะเบียนรับการดูแลนอกสถานพยาบาลทั่วประเทศ
ที่เขารับการดูแลในพื้นที่กักตัวชุมชนมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ราย
มีรักษาพยาบาลที่บ้านนะครับอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางสบคยืนยันว่า เตียงยังพอ
แล้วก็จะใช้วิธีการคือกลุ่มสีเขียวที่มีอาการน้อยหรือแทบไม่มีอาการเลยเนี่ยจะให้รักษาตัวที่บ้านนะครับ
ทีนี้มาดูตัวเลขของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดกันหน่อยนะคะนี่
มันสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นอะ
แสดงว่าตัวเลขในช่วงนี้ของบ้านเราเนี่ยคือหลักหมื่นกว่าหมื่นกว่ามามาร่วมสัปดาห์แล้วนะฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วส่วนใหญ่อาการจะอยู่ในกลุ่มสีเขียวนะคะ
แล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบเก้าราย
ยังมีคนรักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้า รายนะคะ อาการหนัก แปดร้อยแปดสิบสอง ราย
ส่วนการฉีดวัคซีนค่ะมาดูภาพรวมกันนิดนึงนะคะ
คือตอนนี้เราก็ไปเข็มสามกันแล้วอะเนาะก็พยายามให้ไปเข็มสามให้ได้มากที่สุด
นี่นะคะภาพรวมของการฉีดวัคซีน ครับ
บางคนไปเข็มสี่แล้วมีใครบ้างไหมเนี่ยที่ยังไม่ได้เข็มแรกเลย
เอาแบบที่ว่าท่านไม่ได้จริงเข้าไม่ถึงจริงเนี่ยถ้ามีเนี่ยบอกมาหน่อยนะฮะ
ยกเว้นที่ท่านที่เลือกว่าไม่ฉีดอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้หลายท่านไปเข็มสามแล้วบางคนไปเข็มสี่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่ยังมีไหมที่แบบโอ้โหเข็มแรกเราก็ยังไม่ได้หาไม่ได้จริงมีไม่ถึงเลยเนี่ยมัน
เข็มหนึ่งตอนนี้ห้าสิบสามล้านสองแสนกว่าคนที่ฉีดไปแล้วนะคะเข็มแรกอะค่ะ